และทีนี้นะคะหลังจากที่มีข่าวโควิด สิบเก้า เนี่ยกลับมาแพร่ระบาดในประเทศอีกครั้งเนี่ยนะคะ
โดยเฉพาะมันเริ่มต้นที่ที่หลายคนปักหมุดหน้าหนาวต้องไปอะ

ใช่ ตอนนี้เชียงใหม่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะคะ
เป็นผลกระทบเกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยว

ใช่เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาก็จองไปแหละจองโรงแรมไป
แต่พอข่าวโควิดสิบเก้าเข้าหูเท่านั้นแหละ

หลายคนต้องทำแบบนี้ต้องโทรไปยกเลิก

บอกว่ายังไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ว่าเชียงใหม่จะปลอดภัยหรือเปล่า
นายบุญยฤทธินิปปะวนิชปลัดอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ก็ลงพื้นที่ตรวจสอบ
จุดที่หลายคนอยากไปเที่ยวอากาศหนาวแบบนี้นะ
ได้ดูทะเลหมอกด้วยได้ชมธรรมชาติด้วย

มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า เนี่ยโอเคไหมดีไหมทำอยู่ไหม
โดยเฉพาะวันหยุดยาวเนี่ย
พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เขาบอกนักท่องเที่ยวต่างพื้นที่

เพราะฉะนั้นก็จะต้องมาดูว่าทำไหม
ระยะห่างทางสังคมสวมหน้ากากอนามัยไหมเนี่ยนะคะ
ซึ่งผู้ประกอบการเองค่ะเอาหน้ากากอนามัยมาแจกให้กับนักท่องเที่ยวนะคะ
ทั้งนี้หลังจากที่พบผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
นักท่องเที่ยวยกเลิกจองห้องพัก
เอาเฉพาะที่ดอยม่อนแจ่มนะไม่ได้พูดถึงภาพรวมของเชียงใหม่นะ
เฉพาะที่ม่อนแจ่มร้อยละยี่สิบค่ะ
คนที่จองจะไปปีใหม่เนี่ยยกเลิกไปแล้วร้อยละยี่สิบนะคะ
โอ้ ผู้ว่าบอกว่าตอนนี้มีหนังสือด่วนที่สุดค่ะ
สร้างความรับรู้สร้างความเข้าใจกับประชาชนว่า
การมาเที่ยวเชียงใหม่หรือกลับออกจากเชียงใหม่
ไม่ต้องกักตัว สิบสี่ วันตามที่มีการแชร์ข่าวปลอม
ขออนุญาตใช้คำนี้เลยนะเพราะมันเป็นข่าวปลอมนะคะ
ผู้ว่ายืนยันว่าถ้าใครมาเที่ยวเชียงใหม่
กลับไปคุณทำงานได้เลยไม่ต้องกักตัวสิบสี่วันค่ะ
อีกหนึ่งพื้นที่ชนบุรีนะคะ
มีอีกหนึ่งธุรกิจได้รับผลกระทบเหมือนกันใน
ยี่ปัญญาเป็นชาวจังหวัดแพร่ค่ะปักหลักที่ชนบุรีเป็นสิบปีแล้ว
เขาอยู่ที่ตลาดนี้เรียกว่าตลาดนินจานะคะ
เขาขายกาแฟโบราณอยู่มียอดขายน้อยลงค่ะ
เขาก็เลยคิดว่าเอ๊ะทำอะไรดีทำอะไรดี
เป็นการเรียกลูกค้ามาเลยค่ะตลาดชื่อตลาดนินจาใช่ไหม
ฉันก็เป็นนินจาไง แต่งตัวเป็นนินจาเลย ยังไงคะ
คุณดูร้านเขาคุมธีมทุกอย่างนะคะไม่ใช่เฉพาะชุดร้านก็เป็นสีดำ
ชุดนินจาต้องเป็นสีดำนะพกมีดดาบตลอดเวลา
ของปลอมใช่ไหมนะ ของปลอมทาง อ๋อนี่ไง
นี่ไงเหมือนของเล่น แล้วเวลาที่ ว่างไงไม่ได้ชงไง
ก็ทำท่าเหมือนนินจาไง ผุบผุบ อ๋อเหรอ หายตรงหายตัวอะไรเงี้ยกระโดดขึ้นหลังคาใช่ไหม
อย่าถึงขั้นหายตัวเลยถ้าลูกค้ามาเดี๋ยวจะไม่ได้ขายเนาะ
ลูกค้าที่มาอุดหนุนบอกว่าพ่อค้าแต่งตัวแปลกดีก็เลยมาอุดหนุนนะคะ
บางคนก็มาถ่ายรูปคู่ด้วยลูกค้าหลายคนบอกว่า
ถ้ามาตลาดนินจาตอนนี้นะและไม่มาซื้อกาแฟนินจานะ

คุณคำเดียวสั้นว่าร้อนเปล่า

กาแฟไร้นามอร่อยไร้เทียมทาน

เลยดีกว่าปกติด้วยซ้ำ
บางคนไม่มาซื้อแต่มาขอถ่าย รูป ถาม ว่าโอเคไหม อันนี้แทงเป็น นินจา แล้ว

เคแหละอย่างน้อยนะคะมาขอถ่ายรูปเขาก็ดีใจแล้วค่ะ